ส่วนเรื่องต่อไปที่จะพาไปดูไปดูไอเดียเจ๋งกันหน่อย
ที่แบบว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จะมาทำเป็น
เครื่องดนตรีเนี่ยนะคุณถูกต้องครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวพาไปปักหมุดกันหน่อย

นนทบุรี ไม่ไกลนะ
เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าเครื่องดนตรีชิ้นนี้มันคืออะไรครับ
โอ้โหได้หลายจังหวะเลยเขาบอกแบบนี้
ไปถามคนนี้ครับลุงวิเชียน
นี่แหละครับเป็นอดีตข้าราชการฐานอากาศวัยแปดสิบสี่ปี
เป็นหัวหน้านะหัวหน้าวงครับ
แล้ววงเขาชื่อว่าวงเกราะหนึ่งพันปี
ฟันแทงไม่เข้าคิดดูแล้วกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ เกราะนี่มันคือ เอาไม่ใช่เหรอ

เขาเล่าว่าสมัยโบราณชาวสวนจะใช้เกราะเป็นเครื่องเคาะ
เมื่อเห็นนกหนูกระรอกมาเจาะกินลูกทุเรียน

เสียงสูงเสียงกลางแล้วก็เสียงต่ำก็นัดแนะกับพรรคพวกในวัยเดียวกันเนี่ยแหละครับมาตั้งวงซะเลยไปลองฟังเสียงของ
คุณลุงหน่อยนะครับว่าที่มาที่ไปของวงเนี่ยมันมายังไงครับ แล้วซึ่งมันไม่มีใครเล่นแล้วในประเทศไทย น่าจะบางไผ่เองเนี่ย มีเล่นกันที่หมู่สามหมู่เดียวหมู่หนึ่งก็ไม่เล่นหมู่ไม่เป็นหมู่สองก็ไม่เป็น คนไม่เล่นกันทั้งอยู่หมู่ติดๆกันเนี่ยหมู่สี่หมู่ห้าก็เล่นกันไม่เป็น เล่นกันเป็นที่หมู่สามเนี่ยแล้วก็ยังอนุรักษ์กันไว้จนทั้งถึงเนี้ย
มันต้องมี จิตรักวิญญาณอยู่ในนี้
มันต้องมีจิตวิญญาณอยู่ในเกราะนี่ว่ามันมันมีเสน่ห์ตรงไหน
ต้องค้นหาเสน่ห์ของมันให้ได้
คนต้องสนใจต้องดูแลรักษาอยากจะอนุรักษ์มันไว้จริงๆก็ต้อง
ต้องช่วยกันหลายๆคนผมพยายามปลุก ปลุกกระแสนี้มาให้ให้มันเกิด
ไม่มีที่ไหนหรอกคุณลุงบอกมีที่นี่ที่เดียว
ที่เดียวเลยนะที่ห้อยพระเครื่องเยอะขนาดนี้
แล้วก็เล่นตีกรอบไปด้วย ใช่ไหม
คุณลุงวิเชียน พระเยอะจริง

แต่เขาบอกว่าการเคาะเกราะแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับนายชรินทองสุก
นายอำเภอเมืองนนทบุรีก็บอกว่าเอาละเอาละได้เห็น

ให้สืบต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
แล้วก็เตรียมที่จะตรวจสอบนะครับว่าที่นี่นั้นเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่มีเครื่องดนตรีในลักษณะนี้จริงหรือไม่
ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหาทางจดลิขสิทธิ์นะครับ
เพื่อให้เกราะไม้ไผ่นะครับอยู่คู่กับจังหวัดนนทบุรีต่อไปครับ ค่ะ
แล้วก็ในประเทศไทยก็คงไม่มีใครที่จะมีภูมิปัญญาในการตีกรอบ
เพราะฉะนั้นภูมิปัญญาตีเกราะที่นี่นะครับผมคิดว่าเป็นหนึ่งเดียวของอำเภอเมืองนนทบุรี
เป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดนนทบุรี เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
และเป็นหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ที่เราควรจะอนุรักษ์รักษาไว้
แล้วก็จะได้ ให้ผู้อาวุโสทั้งหลายนะครับได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาเหล่านี้ไปสู่รุ่นต่อไป
ไปสู่รุ่นลูกหลานเด็กๆในโรงเรียน ก็จะได้รักษา ภูมิปัญญาความสุข
ที่เกิดจากวัสดุธรรมชาติเอาไว้ให้ยั่งยืนนานครับ
เอาล่ะพอดูแบบนี้แล้วผมเชื่อเหลือเกินคุณผู้ชมอาจจะสงสัย
เจ้าเกราะเจ้าไม้ไผ่ที่มาทำเป็นเกราะเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ไม้ไผ่ที่นำมาเคาะเนี่ยมันหายากนะมันต้องใช้ที่เป็นไผ่สีสุกเท่านั้น
ถึงจะเคาะออกมาได้เสียงกังวานแบบนี้ที่มีเสียงสูงกลางต่ำ
ค่ะก็คือสามเสียงเลย ถูกต้องที่มาที่ไปของชื่อวงเขาด้วย
วงอะไรนะ เกราะพันปี มาจากอะไร เกราะพันปี ไม่ใช่เจ้า
ไม่ใช่เจ้าตัวเครื่องดนตรีที่มันเก็บไว้เป็นพันปีนะคุณผู้ชม

ไม่ใช่คือพอนับสมาชิกในวงของเขาแล้วเนี่ย
รวมแล้วไม่ใช่พันคน
อายุอายุอนานเนี่ยรวมแล้วก็เป็นพันปีนะครับ
ดูแล้วกันว่า ประสบการณ์ความเก๋าในการเคาะเกราะเนี่ยมัน ยาวนานขนาดไหน
ต้องลองนับนะดิฉันว่าอาจจะเกิน

ยิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์
ก็จริงแล้วเป็นเครื่องดนตรีที่เราก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่นะว่า
ไม้ไผ่จะสามารถนำมาทำเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงครบเลยทั้งเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำในอันเดียว
ไม่ต้องเปลี่ยนหลายอันใช่ไหมไม่ต้องเหมือนอังกะลุง

ที่ผมบอกก็คือต้องเอาไผ่สีสุกเท่านั้นมาใช้
เสียงมันจะเพราะแล้วก็กังวานมากนะครับ